คนนี้อารมณ์เสียตั้งแต่หัววันเลยนะคะ

ต้องไปขอแจ้งความเพราะว่าสองเพจดังนะคะ

แล้วก็รู้สึกว่าพาดพิงไปถึงตัวเขานั่นเองค่ะ

เข้าแจ้งความที่สพเมืองสมุทรสาคร
เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ค่ะ
หลังจากที่มีเว็บไซต์ดังค่ะ

ใครเอ่ยผู้จัดละครแจ้งความจับสองพระเอกหนุ่มแถวหน้า

กล่าวหาพระเอกอักษรย่ออ่างรูปร่างดี
พระเอกน้องใหม่หน้าละอ่อนอักษรย่อพอผ่าน

เขาบอกว่าถูกลูกสาวผู้จัดละครชื่อดังช่องน้อยสี

ก็เลยเป็นเหตุให้พระเอกอักษรย่อออ่าง
โกรธผู้จัดมากไม่ยอมต่อสัญญา
ขอผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระ

ไม่ได้สังกัดกับช่องไหนเลยนะคะ
งานนี้พอเนื้อหาบวกรวมกันแล้วกับภาพประกอบข่าวค่ะ
คุณอาร์ตยืนยันว่าเป็นภาพของเขาเอง
ที่เขาเคยถ่ายแบบเอาไว้โปรโมทสินค้า
ก็เลยมั่นใจว่าข่าวที่เว็บดังกล่าวลง
หมายถึงตัวเขาอย่างแน่นอน
แล้วก็ยืนยันเลยว่าข่าวที่เขียนมาเนี่ยมันไม่เป็นความจริง
ทางนี้ค่ะอาร์ตเองก็บอกว่าการแจ้งความในครั้งนี้
ถือว่าเป็นการแจ้งความในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ

ว่าด้วยเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเท็จ
แล้วก็นำภาพของเขาไปตัดต่อจนก่อให้เกิดความเสียหายเสื่อม

ผู้จัดละครแจ้งจับสองพระเอกหนุ่มแถวหน้านะครับ สองพระเอกหนุ่มแถวหน้าผมก็เข้าใจแหละว่าใครก็ได้ แต่นี่ รูปผมนี่นะฮะ นี่นะครับในเพจนะครับรูปเดียวกันเป๊ะ กูเป็นตุเป็นตาครับว่า ผมไปขโมย
นู่นนี่นั่น
กส ผู้จัดชื่ออะไรครับกส นะครับกอบสุขแน่นอนครับต้องขอโทษพี่สุขด้วยนะครับที่ต้องเอ่ยชื่อ
ลูกสาวคือใครครับพี่บุ๊คก็เขียนอยู่นะครับ
ทุกคนได้รับความเสียหายหมดเสียหายเสียหายเยอะด้วยครับนะครับ
อีเวนต์ที่จะจ้างก็ไม่จ้างก็เฮ้ยเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ทุกคนเข้าใจหมดครับว่าคือผม นะครับก็มีสองเพจครับ
ก็เดี๋ยวเตรียมตัวรับเชิญเรื่องมาที่สนแล้วกันนะครับ